ขณะที่สำนักข่าวต่างประเทศได้สรรเสริญและยกย่องพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงอุทิศพระวรกายและทรงงานอย่างหนักเพื่อให้ประสบกรณิกรชาวไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
โดยทรงเน้นการพัฒนาอย่างยั่งยืน
สำนักข่าวเอเชียคอเรสพอนเดนต์ได้รายงานว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงริเริ่มโครงการในพระราชดำริขึ้นมา เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎรในถิ่นทุรกันดาร
ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นในระยะยาวทำให้เรามักคุ้นหูกับคำว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืน
ภายหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จนิวัตรกลับประเทศไทย หลังเสด็จศึกษาต่อยังประเทศสวิตเซอร์แลนด์
พระองค์ท่านทรงริเริ่มโครงการในพระราชดำริเกี่ยวกับเกษตรกรรมและการเพาะปลูกขึ้นที่พระราชวังดุสิต
พระองค์ท่านได้ทรงเพาะพันธุ์ปลานินและพระราชทานให้แก่ราษฎรในถิ่นธุรกันดาร
ได้มีอาหารโปรตีนสูงรับประทาน ซึ่งทุกวันนี้ปลานิลยังคงเป็นแหล่งอาหารโปรตีนสูงที่ได้รับความนิยมทั่วประเทศไทย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จพระราชดำเนินทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทย
เพื่อทรงรับฟังปัญหาและชีวิตความเป็นอยู่ของราศดร
พระองค์ทรงมีพระราชปฏิสันถานกับราษฎรโดยไม่ถือพระองค์
ซึ่งพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินไปยังถิ่นธุรกันดารที่เข้าถึงได้ยาก
ได้กลายเป็นภาพที่ตราตรึงอยู่ในจิตใจของประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า
และทำให้ชาวไทยต่างเทิดทูนและสรรเสริญพระองค์ท่านให้เป็นพระมหากษัตริย์นักพัฒนา
ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปีที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จขึ้นครองราชย์พระองค์ทรงแสดงให้เห็นถึงการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืน
ด้วยโครงการในพระราชดำริกว่า สี่พันหกร้อย โครงการ
และด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์ท่านทำให้ประเทศไทยสามารถฝ่าฟันกับวิกฤตและปัญหาต่างๆ
ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างประสบความสำเร็จ